บุญจะชวนคุณผู้ชมมาอนุโมทนาบุญกันดีกว่านะคะ
กับงานบวชค่ะนาคยูโรยศวรรษพระเอกดังช่องเจ็ดนั่นเอง
ตัวเข้าพิธีบวชช่วงบ่ายวันนี้จ้ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะที่วัดนิมิตโพธิญาณ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ถือฤกษ์ดีค่ะ สิบหกนาฬิกาตรงเลยนะ
พระพี่เลี้ยงค่ะได้ทำการพิธีปลงผมให้กับยูโร
โดยมีเพื่อนดาราคนสนิทไปร่วมอนุโมทนาบุญกันเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณเข้มหัสวีคุณเบนสันติราชธิสา
ผู้จัดละครพี่หนิงปณิตาแล้วก็ลูกสาวน้องนิรินด้วยนะคะ
ช่วงนี้เห็นพี่หนิงเนี่ยเดินสายทำบุญงานบุญเยอะเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงแฟนคลับค่ะแล้วก็พี่แจ๊กกะรีนของเราด้วย
เป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐค่ะไปร่วมพิธีตัดผมให้กับคุณยูโร
ตอนแรกเนี่ยพี่แจ๊คพี่แจ๊คเขาบอกว่าอุ๊ยไปไม่ทันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไปไปมาเป็นยังไงทาปากแดงไปร่วมงานเลยจ้า
เออคุณผู้ชมค่ะนี่วันนี้เรียบร้อยแล้วนะ
ใส่แขนยาวปิดคอขนาดนี้ กาละเทศะดีมากยอดเยี่ยมค่ะ
คุณผู้ชมและต้องบอกเลยว่าสีหน้าของหนุ่มยูโรนั้น
เปล่งปลั่งคุณผู้ชมดูซะก่อนคนเขามีบุญจะบวชเนี่ย
เขาหน้าตาเป็นอย่างนี้โดยหลังจากที่พระพี่เลี้ยงโกนผม
โกนคิ้วให้ยูโรเสร็จนะนาคยูโรค่ะก็ออกมาถ่ายรูป
กับพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็บรรดาเพื่อนสนิทค่ะ
ก่อนที่จะมาเปิดใจพร้อมกับคุณแม่แล้วก็พี่สาว
ตั้งใจที่จะบวชตอบแทนคุณพ่อคุณแม่มาสามปีแล้ว
เคลียร์คิวงานทุกอย่างลงตัวก็เลยมีพิธีนี้ขึ้นมาค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้มาอยู่ที่วัดก่อนบวชเป็นเวลาเกือบอาทิตย์นะ
ซึ่งจะบวชทั้งหมดเนี่ยยี่สิบวันค่ะ
โดยจะจำวัดที่วัดป่าแห่งเนี้ย
แล้วก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ

โดยยูโรค่ะได้รับฉายาว่าธิระธรรมโม
แปลว่าผู้มีธรรมอันมั่นคง
ส่วนคนที่ถือหมอนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน

พี่สาวของเขานี่เลย

เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นาคยูโรกับครอบครัวกันนิดนึงค่ะ ค่ะยูโรเป็นคนแบบแต่ง ภูมิใจมากอนุอนุโมทนาบุญกับลูกด้วย เพราะว่าเขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบแล้ว ลูกผู้ชายในชีวิตครั้งหนึ่ง ถึงวันนี้ก็เราก็
ดีใจแล้วก็ได้อุปสมบทแล้วครับผมก็ตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ครับฉายาครับผมก็ได้รับมาแล้ว
ธิระธรรมโม ผู้มีธรรมอันมั่นคงครับผม

อันนี้คือเขาบอกเองไหมคะหรือว่าไงเอ่ย?
ค่ะยูโรเป็นคนแบบแต่งตั้งให้ถือหมอนเลยค่ะ
ดิฉันก็ลุ้นใจคิดว่าจะเห็นสาวในงานนี้

แหมเขาหวังใจจะไปถือหมอน
เตรียมฟ้อนแทนแล้วกัน

คุณผู้ชมค่ะแล้วความน่ารักของเพื่อนซีอย่างเข้มหัสวีค่ะ
เคลียร์คิวทั้งหมดนะเพื่อมางานบวชเพื่อน
คอยดูแลยูโรตลอดเลย

หิวน้ำหรือเปล่ามาถามเออเอาน้ำไปนะสักหน่อย

แหมนะดูแลได้ดีจริง
ไม่รู้ว่ามาดูแลหรือว่าอยากจะมาแย่งซีนเพื่อนนะฮะ
โดยเข้มค่ะกับหนุ่มเบนสันติราชนะครับ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตื่นเต้นแทนเพื่อนมากเลย

หลังจากเลื่อนมาตั้งนานหลายปีแล้ว
แล้วก็งานแห่นาคค่ะเข้มเนี่ยเตรียมจัดเต็มแน่นอน
ไปฟังเสียงเข้มกับหนุ่มเบนกันหน่อยค่ะ
ดีใจครับดีใจกับน้องแล้วก็ น้องตั้งใจมานานมาก
ปีได้ครับมันตื้นตันใจตัวเองสำหรับเพื่อน

เขามานอนวัดก่อนที่จะเริ่มปลงผมเนี่ยคือเจ็ดวัน

แต่ มาเล็กน้อยครับซ้อมมาเล็กน้อย

ครับ เพราะว่าได้ทุกรูปแบบ
แค่มีเสียงดนตรีผมก็รู้สึกว่า มันมันมันก็เริ่มแบบ

มันก็พอจะแบบ มันจะไปแล้ว
มาแล้วนิ้วเริ่มกระดิกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
โดยวันนี้ค่ะเลิกดีจะมีพิธีแห่นาคยูโรเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะ
วัดป่าอัญญาวิโมกค่ะวัดป่าบ้านปงค่ะ
ตำบลนาขาจังหวัดอุดรธานีค่ะ

เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนเตรียมตัวจัดเต็มเป็นนางฟ้านางรำหน้า
ขบวนแห่นาคแน่นอนร้อนแค่ไหนก็สู้ตายยิ้มสู้แน่นอนนะคะ
และที่สำคัญเดี๋ยวภาพความสนุกสนานต่างเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเต็มเลยในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหเอาจริงชื่นใจแทนคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
หอมฟอดใหญ่ขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชม
ครั้งหนึ่งของลูกชายนะต้องขออนุโมทนาบุญกับนาคยูโรด้วยนะคะ